เมื่อฤดูการแห่งการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งผ่านไป
ฤดูการแห่งการแก้บนก็ต้องมาค่ะ
ป้าพรค่ะถูกเลขท้ายสองตัวยี่สิบใบ
เจ็ดเก้า เออถูกยี่สิบใบได้ไปสี่หมื่นค่ะ
รีบมาแก้บนเลยนะคะเธอบอกว่า
เนี่ยได้เลขดีเลขเด็ดมาจากกุมารเจ้าสัวเฮงที่อายุทยา
นี่คือนางพรอินสว่างหรือป้าพรวัยห้าสิบปีนะคะ

รีบไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
นี่คือกุมารเจ้าสัวเหงรับทรัพย์รับทรัพย์นะคะ
คือเธอบอกว่าเธอถูกลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้ายี่สิบใบคิดเป็นเงินก็คือสี่หมื่นบาทนะคะ
พรบอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับครอบครัวมาร่วมพิธีบวงสวงยกเสียนปู่
ฤษีพรหมเมษความสูงสามสิบสี่เมตรในอาสมฤษีเนร
หลังจากเสร็จพิธีก็เลยอะแวะไปขอโชคลาภซะหน่อยละกันจากกุมารเจ้าสัวเฮง
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ค่ะ
เธอบอกว่าเห็นชัดเห็นเด่นเป็นสง่ามากเลยเลขเจ็ดกับเลขเก้าเนี่ย
เธอก็เลยไปหาซื้อมาเลย
ซื้อมายี่สิบใบถูกหน่อไปเลยยี่สิบใบ
ก็เลยรีบมาแก้บ่นนี้ละค่ะอ๋ออันนี้ไงอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มากเลยนี่ไง เออเขาเอาไปกลับเองด้วยเนาะ เขาเลือกเลขถูกใช้คำนี้ดีกว่า ใช่ เออ นี่ไงเขาเห็นไปตรงนี้เนี่ยนี่นี่ เขาจับคู่ถูก อันขวามือมันสี่สองมันก็ไม่ถูก อันซ้ายมือมันแปดศูนย์มันก็ไม่ถูก
ก็เลยมาทางนี้เป็นเก้าเจ็ดก็เลย ถูกไป เจ็ดเก้า เออแต่เลือกซื้อเป็นเจ็ดเก้าเนาะ เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆบางคนอาจจะไปหาซื้อเก้าเจ็ดก็ได้ เหมือนคุณไงคุณมองไม่เห็นไงเออคนอื่นเขามองเห็นเขาก็เขาก็ถูกไปอื ม มันก็เลยไม่เคยถูกนี่แหละ ค่ะ ดิฉันปฏิญาณตนแล้วว่าไม่ซื้ออีกแล้วจ้ะ
อ้าวเดี๋ยวอีกหลายอีกงวดหน้าเดี๋ยวส่งนักข่าวไปที่นี่ใหม่
เออดีไหมก็คุณน่ะสิที่ว่า อยากรู้ว่า เลือกให้ถูก
หลังถ้ามันมีสามชุดเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละชุดดีไหม
แล้วเราค่อยมาหารกันเนอะ คุณป้าพรบ้างนะครับ